ค่ะคุณผู้ชมค่ะจะบอกว่าแต่ละคนเนี่ยก็พยายามจะช่วยคุณหมอและคุณพยาบาลนะนะ
ล่าสุดค่ะได้โพสต์นะคะบอกว่า
สัญญากับคุณหมอหรือว่าพยาบาลนะคะที่กำลังรักษาดูแลคนไข้โควิดอยู่ขนาดนี้
ถ้าหนังพจมานสว่างคาตาได้เข้าฉายวันไหนนะ จะเปิดรอบให้คุณหมอและพยาบาลได้
ดูฟรีไป เลย รับรองคลายเครียดได้นะคะ สู้ๆค่ะ ซึ่งก็มีแฟนหนังเข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมเยอะเลยนะคะ แถมยังบอกอีกว่าถ้าหนังได้เข้าฉายเมื่อไหร่จะรีบไปดูทันที ยัง่ ไงบันเทิงไทยรัฐก็ขอลุ้นไปพร้อมๆกันกับทุกคนด้วยนะคะเออ สุดยอดค่ะ นี ค่ะ
รวมถึงกำลังใจพี่พศด้วยค่ะกับหนังเรื่องนี้นะคะ
ต้องเจอโลกเลื่อนกันไปแหละแต่ก็ไม่เป็นไรอันนี้คือเข้าใจในสถานการณ์ได้นะคะ